เรื่องราวดีของพลังศรัทธามวลชนหลายหมื่นคนครับ
รวมตัวกันนี่คือสนามฟุตบอลที่เชียงใหม่
มิ้วคุณผู้ชมคนแน่นเต็มพื้นที่เลย
มารอฟังเทศฟังธรรมจากพระครูบาบุญชุ่มพระเกจิแห่งล้านนาครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับประมาณเก้าโมง
บรรยากาศที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่
พี่น้องชาวไทยชาวไทยใหญ่ชนเผ่าชาติภัณฑ์ในภาคเหนือ
มาจับจองที่นั่งในสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่
บางคนเอาเสือไปปูที่พื้นสนามฟุตบอล
บางคนมาไม่ทันก็ไปนั่งบนอัธจันทร์
จนกระทั่งประมาณสักบ่ายสามโมงยี่สิบเก้านาที
พระครูบาบุญชุ่มเดินทางมาถึงครับ
ท่านมีกำหนดการขึ้นเทศเนี่ยสองรอบนะ
มีทั้งรอบสำหรับภาษาไทยแล้วก็สำหรับกลุ่มชาติภัณฑ์อื่นด้วย
พอท่านมาถึงทุกคนก็ประนมมือก้มกราบ
บางช่วงบางจังหวะพระครูบาบุญชุ่มเดินไปสัมผัส
มือพี่น้องประชาชนพลังคลื่นศรัทธาครับ
คือคนเนืองแน่นมากเต็มพื้นที่ของสนามฟุตบอลแห่งนี้เลยครับ

เพื่อต้องการที่จะทอดพระป่าสามัคคี
พิธีนี้มีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมพระเถระกว่าร้อยรูปมาร่วมพิธีด้วย

และมีพระครูบาบุญชุ่มเป็นประธาน
นำเงินรายได้ไปสร้างอาคารศูนย์ไตเทียม
โรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่
จริงดูเหมือนว่าคนจะแน่นตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับ
แต่ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมพี่มิวเชื่อไหมครับ
บางคนมารอตั้งแต่ช่วงตีสามเมื่อคืนนะครับ

มาร่วมตั้งบุญตั้งโรงทานครับ

จุดก็มาตั้งโรงทานกันรอบ
นี่พื้นที่รอบนอกนะครับ
รอบนอกสนามคนก็เนืองแน่น
ใส่ชุดขาวกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
ดังนั้นในพิธีครั้งนี้ก็คาดว่า
มารอทำบุญกับพระครูบาบุญชุ่ม
ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน
ทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามแล้วก็บนอัฐจันทร์นะครับ

หลายครั้งเราก็จะเห็นนะครับว่าพระครูบาบุญชุ่ม
เวลาท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม
ก็จะมีพี่น้องทั้งคนไทยแล้วก็กลุ่มชาติภัณฑ์ต่างเนี่ย
มารอต้อนรับทั้งในฝั่งเราและก็ฝั่งของเพื่อนบ้านด้วย

ท่านก็จะเป็นต้นสะพานบุญ
ที่จะให้ทุกคนมาร่วมกันทำบุญ
นี่ครับลูกเล็กเด็กแดงมากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในวันนี้
แล้วก็เมื่อตอนหกโมงเย็นก็มีการเทศ
ให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังด้วยครับ